เราได้นำเสนอภาพยนตร์ห้าเรื่อง

ในเวทีประกาศผลรางวัลสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า

แล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์ห้าเรื่องนะคะ
ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนี้
และต้องบอกเลยว่า สามในห้าเรื่องนี้
มาจากสตูดิโอเล็กที่ร่วมท้าชิงด้วยค่ะ
ตัวเองในวันที่เงียบเหงา ฉันเฝ้ามองเห็น ผู้คน เราอยากมีรูปสวยๆลงหนังสือรุ่น

ผลงานการกำกับของคงเดชจาตุรันรัศมี
ดีกรีผู้กำกับยอดเยี่ยมสุพรรณหงษ

กลับมาอีกครั้งกับผลงานรักโรแมนติก
ที่มีเหตุการณ์รัฐประหารในไทยเป็นฉากหลัง

ยังคงได้รับเสียงชื่นชมถึงเอกลักษณ์

การวิพากษ์การเมือง จิกกัดชนชั้นปกครอง
และสะท้อนภาพสังคมเสพติดโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ผ่านพล็อตความรักแบบหนุ่มสาว
เป็นความชาญฉลาดอย่างหนึ่งในฐานะนักเล่าเรื่อง
ซึ่งคงเดชเคยให้สัมภาษณ์ถึงผลงานของตัวเองว่า
ไม่ว่าสังคมและการเมืองของเราจะเป็นแบบใด
แต่ความสำคัญสูงสุดคืออยากเห็นคนโฟกัส
ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันมากกว่า

ถูกคัดเลือกให้ฉายในเทศกาลภาพยนตร์ นานาชาติ โตเกียว สองพัน ระหว่างเรา
ในสายการประกวดหลักด้วย

อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นม้ามืดบน เวที สุพรรณหงส์ครั้งนี้แต่แค่ครึ่งหน้านะ
ได้รับเลือกให้ฉายในเทศกาลหนังเบอร์ลินครั้งที่ หกสิบห้า

ก่อนจะคว้า สอง รางวัลจากเทศกาลแฟนเทเชีย
และเดินสายฉายอีกกว่า ยี่สิบ เทศกาลทั่วโลก
การ ถ่ายทอด เรื่องราว ของเพศที่สามอย่างตรง ไปตรงมาลูกผู้ชายคนนี้ใครอะจ๊ะเพื่อน
การเล่นประเด็นความละเอียดอ่อนในสังคมไทย

และเรื่องราวของเพศที่ สาม ออกมาได้อย่างน่าสนใจ
รวมถึงได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามขององค์ประกอบ
ทั้งภาพและเสียงที่ลงตัวและละเมียดละไม
เราดูอนธการแล้วเราแบบค่อนข้างแบบชอบมากหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันแปลกใหม่มาก
เป็นหนังที่มันคงต้องใช้เวลาบ่มเยอะ
จนมันออกมา surreal แล้วมันสนุกนะฮะ
มันค่อนข้างคือเวลาเราดูเราจะรู้สึกว่า

เราต้องแบบตอนนี้มันอยู่จุดไหนของหนังแล้ว
แล้วเรารู้สึกว่าเอามองแค่เผิน

ของตัวละครการถ่ายเฟรมแบบนั้น
การถ่ายสระน้ำแบบนี้เรารู้สึกว่ามันพิเศษมาก
เราไม่ไม่ค่อยได้เห็นในหนังไทยมา มานานแล้วฮะ

หนังฟอร์มเล็กน่าจับตามองอีกหนึ่งเรื่อง
ที่ร่วมลุ้นสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี
ตัวแทนหนังไทยสู่เวทีออสการ์

ผลงานสะท้อนสังคมปัญหาความรุนแรง

ของผู้กำกับสายเลือดเกาหลีจอร์จคิม
ได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์

ของวงการแผ่นฟิล์มในปี สองพัน
และนอกจากจะเดินสายฉายในเทศกาลหนังต่างประเทศ
กวาดรางวัลจากเทศกาลหนังนานาชาติ
จากทั่วโลกมาแล้วเกือบสิบรางวัล
เข้าฉายในช่วงเวลาที่เราขาดแคลนหนัง
ที่เราตั้งความหวังได้

ก้าวข้ามเส้นของหนังไทยประโลมโลกทั้งหลาย
คือมันกลมกลืนทั้งในความเป็นงานศิลปะ
แล้วก็กลมกลืนในแง่ของการเป็นงาน
สะท้อนสภาพสะท้อนความเป็นจริงของสังคม
ขณะที่ปีนี้มีภาพยนตร์ไทยสองเรื่อง

ที่ เป็นข่าว โด่งดัง ที่สุดแห่ง ปี เวลาเลิกเรียนอะ เขาก็ชอบไปสยาม กัน
ถูกสำนักพิจารณาภาพยนตร์และวิดิทัศน์
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมแบนไม่ให้เข้าฉาย
เพราะมีเนื้อหาดูหมินพระพุทธศาสนา
ผู้สร้างต้องนำกลับมาตัดต่อ

และได้ลงโรงในชื่ออาปัต

ถึงเนื้อหาที่เป็นการสะท้อนสังคม

ค่อนข้างจะอยู่ในกระแสแล้วก็กระแสแรงด้วย
มีกระแสสังคมด้วยนะกระแสของการต่อต้านอะไรก็หลายอย่าง
แต่ว่าเป็นหนังที่พูดถึงศาสนาพุทธ
จี้จุดบอกตรงว่าจะสื่ออะไรจะบอกอะไร

รักษามาตรฐานหน่อย ตกงานไม่รู้ตัว
และเต็งหนึ่งประจำปีนี้คือฟรีแลนซ์
ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ
ที่ ทำหนังกระแส หลักมาโดย ตลอดครับ วงการฟรี แลนซ์มันโหด
โดยได้ ผู้กำกับ คลื่นลูกใหม่สายนอก กระแส ไม่เคยมีผู้กำกับที่แบบมันไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่สักทีอะ
เต๋อนวพลธำรงรัตนฤทธิ์
มากำกับหนังตลาดเป็นครั้งแรก
คว้ารางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม

ฟรีแลนซ์เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการหมายตา
ว่าจะซิลรางวัลใหญ่นี้ไปครองได้สำเร็จ เซิร์ฟเวอร์
ถูกเสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดในทุกสถาบัน
และเพิ่งคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
จากเวทีสมาคมผู้ กำกับ ภาพยนตร์ไทย เขิน ทำไมเนี่ย

รู้สึกว่าไม่เคยดูหนังไทยแบบนี้
ไม่เคยดูการแสดงแบบนี้ในนักแสดงไทย
แล้วก็พอดูแล้วเราก็รู้สึกว่าอินไปกับเรื่องราว

ถ้าถามว่าชอบเรื่องไหนชอบชอบทุกเรื่อง

รางวัลสุวรรณหงษ์เชียร์ฟรีแลนซ์ครับ
ภูมิกับเนี่ยเขามีวิธีการใหม่ในการกำกับ
แล้ววิธีการนั้นมันดันเวิร์คมันดันสื่อสารประเด็นที่เขากำลังจะพูด
แล้วก็มาถึงคนดูอย่างตัวผมเองได้อย่างนี้

คือจริงแค่ความแปลกมันอาจจะไม่พอ
แต่ความแปลกนั้นมันดีด้วยหรือเปล่า
ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าภาพยนตร์ทั้ง ห้า เรื่องที่มีชื่อเข้าชิง
รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั้นอัดแน่นไปด้วยคุณภาพทั้งสิ้นเลย
ว่าจะเป็นภาพยนตร์กระแสหลักหรือภาพยนตร์นอกกระแสก็ตาม
และจากการสำรวจในหลายสถาบันค่ะ
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์กระแสหลักภาพยนตร์นอกกระแสก็แล้วแต่นะคะ
ไม่ว่าใครจะคว้ารางวัลหรือพลาดรางวัลก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีที่บ่งบอกได้ว่าภาพยนตร์ไทยนั้นเป็นภาพยนตร์ที่ดี
และจะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมแผ่นฟิล์มในบ้านเราด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ